คุณผู้ชมคะมาดูอีกเหตุหนึ่งค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายฆ่าหมกสาววัยสามสิบเจ็ดปี
สภาพคือมัดมือมัดเท้าแล้วก็เปลือยกาย
ข้าวของในห้องถูกลื้อค้นกระจัดกระจายอยู่ในแมนชั่นแห่งหนึ่งนะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปไล่ไปตรวจสอบหากล้องวงจรปิด
ว่าใครคือคนที่ก่อเหตุฆ่าผู้หญิงวัยสามสิบเจ็ดปีคนนี้
ทีนี้มันมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพราะว่ามีคนต้องสงสัยไปบอกกับแม่บ้าน

แม่บ้านก็เลยเปิดประตูให้ขึ้นไปบนแมนชั่น
แล้วเขาก็กลับออกมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบ

อยู่ในซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบ ที่จังหวัดปฐุมธานี
ตอนเปิดเข้าไปในห้องไปพบศพนางสาวเพ็ญพิมล
บุญช่วยเหลืออายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวระยอง
สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนี่คือขึ้นอืดแล้วนะคะ
เปลือยอยู่ข้างเตียงมือและเท้าโดนมัดด้วยสายไฟค่ะ
แล้วก็บริเวณที่คอที่ปากเนี่ยมีผ้าสีแดงมัดไว้แน่นเลยนะคะ
แล้วกลิ่นเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหตอนนั้นเข้าไป
นี่คือกลิ่นคละคลุ้งไปแล้วนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบตามร่างกายไม่ได้เจอรอยบาดแผลอื่น
แต่สภาพในห้องนี้มันกระจัดกระจายค่ะ

สินบางอย่างของผู้ตายก็หายไป
อย่างโทรศัพท์มือถืออย่างเงินจำนวนนึงเนี่ยนะคะ
ทีนี้มีข้อมูลรู้ว่าผู้ตายพักอยู่ที่ห้องนี้คนเดียว
แล้วเพื่อนของผู้ตายเขาติดต่อครั้งสุดท้าย

ทีนี้พอวันพุธตอนเช้าเพื่อนก็ส่งไลน์เหมือนกับจะไปทักค่ะ
สติ๊กเกอร์ไปแต่ผู้ตายก็ไม่ได้เปิดอ่าน
มารู้อีกทีนึงคือเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยต้องไปสอบถามแม่บ้านของแมนชั่น
แม่บ้านบอกว่าแฟนของผู้ตายเนี่ยนะโทรไปที่สำนักงาน
บอกว่าเนี่ยผมติดต่อแฟนไม่ได้เลย
โทรมาที่สำนักงานของแมนชั่นเนี่ยนะคะ ให้ช่วยไปดูหน่อย
แม่บ้านก็เลยขึ้นไปเคาะประตู
เคาะอยู่หลายทีแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับมา
แต่แม่บ้านคนนี้ค่ะบอกว่ากลิ่นมันแปลก
มันเป็นกลิ่นเหม็นออกมาจากในห้อง

ทีนี้ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชธพิสิทธ
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร

บอกว่าผู้ตายมาเช่าห้องนี้อยู่คนเดียว
เช่าห้องตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
รอปภพบผู้หญิงคนนี้ครั้งสุดท้าย
คือช่วงเข้าสู่เช้าของวันที่สี่
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออีกเลย
เช้าของวันที่สี่ก็คือเช้าวันพุธ
แล้วแม่บ้านก็บอกว่าแต่ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่ง
มีผู้ต้องสงสัยเข้ามาหาผู้ตาย

ทีนี้แม่บ้านก็เลยเปิดประตูแมนชั่นให้เข้าไป
แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นที่อ้างว่าเป็นเพื่อน

ก็กลับลงมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
จนมากระทั่งแฟนของผู้ตายเนี่ย

แล้วให้แม่บ้านไปช่วยดูให้หน่อย
เบื้องต้นก็ตั้งปมสังหารไว้

เรื่องชู้สาวรวมถึงเรื่องปัญหาส่วนตัว
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งเลยนะคะ